นาฬิกายี่สิบเจ็ดนาทีแล้วนะครับคุณผู้ชมส่งข้อความมาเยอะเลย

ในการที่มีส่วนช่วยให้ปฏิบัติการครั้งนี้สำเร็จเสร็จสิ้นนะครับ
แม้ว่าเมื่อวานี้ปฏิบัติการในการ
นำพาหมูป่าออกมาจากถ้ำหลวงทั้ง๑๓

ยังอยู่นะฮะยังอยู่ที่อบตโป่งผานะครับ
เพื่อจะติดตามความคืบหน้าต่าง

ที่ต้องรอว่าหน่วยงานต่างที่เขาจะแถลง
แถลงถึงความสำเร็จนี้อย่างไร
รวมถึงเรื่องของอาการของน้องด้วยนะครับ
เพราะยังคงรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล
ดังนั้นเราไปติดตามบรรยากาศสดในเช้านี้ที่จังหวัดเชียงราย
กับคุณนัทพงศ์เรียบสันเทียรายงาน
มาจากบริเวณทางเข้าถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนครับเชิญครับ
ครับสวัสดีพี่ๆทั้งสองท่านนะครับ
วันนี้เช้าวันพุธที่ สิบเอ็ด กรกฎาคมนะครับ
ผมเชื่อว่าทุกคนนะครับยังคงอยู่ในอาการดีใจนะครับ
หลังจากที่เจ้าหน้าที่สามารถพาน้องและโค้ชเอก
ทั้งสิบสามชีวิตออกจากถ้ำหลวงได้อย่างปลอดภัยนะครับ
แต่อย่าลืมว่าภารกิจของการทำหน้าที่ในการกู้ชีพ
ส่งตัวไปที่รักษาที่โรงพยาบาลจะเสร็จสิ้นนะครับ
แต่หน้าที่ของเจ้าหน้าที่นั้นยังคงไม่จบสิ้นนะครับ
เพราะว่าตอนนี้เนี่ยน้องยังคงอยู่ในอาการที่แพทย์ต้องดูแล
และในขณะเดียวกันครับที่บริเวณถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน
ด้านหลังของผมคุณผู้ชมคงเห็นแล้วนะครับว่า
บริเวณภูเขาเนี่ยยังคงมีเมฆปกคลุมนะครับ
แล้วก็จุดที่ผมยืนเนี่ยก็ยังคงมีฝนตกโปรยปลายลงมาแบบนี้
โดยตกแบบนี้เนี่ยตกมาตั้งแต่ช่วงประมาณสักตีสี่ที่ผ่านมา

ในขณะเดียวกันเนี่ยวันนี้ผมก็ได้มีการพาคุณผู้ชมนะครับ
ไปดูบรรยากาศโดยรอบของบริเวณทางเข้าถ้ำหลวงเช่นเดียวกันครับ
เดี๋ยวไปดูภาพกันครับว่าวันนี้จะมีความเคลื่อนไหวอย่างไร
โดยเฉพาะการทำหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ครับ
ก็อย่างที่บอกนะครับก็คือเช้าวันนี้ผมได้ขับรถตระเวน
ดูพื้นที่โดยรอบของทางเข้าถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนครับ
โดยจุดปากทางเข้าถ้ำเนี่ยยังคงมีเจ้าหน้าที่ตำรวจคอยสังเกตการ
แล้วก็คัดกรองรถที่จะผ่านเข้าออกโดยวันนี้นะครับ
ภารกิจจะสำเร็จลุล่วงไปแล้วก็ตาม
แต่เจ้าหน้าที่เนี่ยก็ยังคงมีการสับเปลี่ยนหมุนเวียน

แล้วก็ไม่มีใครสามารถยืนยันและการันตีได้ว่า
สื่อมวลชนเนี่ยจะสามารถเข้าไปเก็บภาพบริเวณถ้ำหลวงได้หรือไม่
เพราะทางผู้บัญชาการศูนย์อำนวยการร่วมหรือสอรเนี่ย
โดยนายณรงค์ศักดิ์โอสถธนากรยังไม่ได้ยืนยันและ

สื่อมวลชนสามารถเข้าพื้นที่ได้เมื่อไหร่
หลังจากจบสิ้นภารกิจการพา สิบสาม ชีวิตออกจากถ้ำหลวงและส่งกลับบ้าน
แต่สิ่งที่เห็นบริเวณทางเข้าถ้ำหลวงวันนี้ครับคือ
เจ้าหน้าที่นั้นหยุดสูบน้ำและทุกคนเตรียมเก็บอุปกรณ์ออกจากพื้นที่
เพื่อส่งมอบพื้นที่แห่งนี้ครับให้กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช
ในการฟื้นฟูธรรมชาติให้กลับมาสมบูรณ์แบบเหมือนเคย
นอกจากนี้ครับผมได้มีโอกาสพูดคุยกับเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเขตหนึ่งคนหนึ่งครับ
เขาเดินทางมาช่วยภารกิจนี้ตั้งแต่วันแรก
เขาให้ข้อมูลกับผมแบบนี้ครับว่าทุกคนนั้นดีใจมาก
ทันทีที่ สิบสาม ชีวิตออกจากถ้ำได้รวมถึงหมอภาคและก็หน่วยซิลเนี่ยได้ออกจากถ้ำได้อย่างปลอดภัยนะครับ
แต่เขาก็บอกว่าอย่าลืมครับว่าแม้งานนี้จะประสบความสำเร็จโดยที่ทุกคนปลอดภัย
แต่ภารกิจของเจ้าหน้าที่ยังคงไม่จบสิ้นครับ
เพราะหลังจากนี้จะเข้าสู่ช่วงการฟื้นฟูพื้นที่ทางการเกษตรของชาวบ้านอย่างเต็มรูปแบบ
เพราะถ้าใครยังคงจำกันได้นะครับคือชาวบ้านในเขตโป่งผาเนี่ย
พวกเขาสละแล้วก็ยอมที่จะให้พื้นที่ถูกน้ำท่วม
เพื่อแลกกับความปลอดภัยของทั้งสิบสามชีวิต

ปฏิบัติภารกิจสูบน้ำหน้าถ้ำหลวงตลอดทั้งสิบเจ็ดวันที่ผ่านมา
เขาเล่าให้ฟังแบบนี้ครับว่าหลังจากเมื่อวานสี่ทุ่มเนี่ย
เมื่อทางหมอภาคและหน่วยซิลออกจากถ้ำหลวงสำเร็จ
ท่ามกลางความดีใจของทีมสนับสนุน
ภารกิจที่รอต้อนรับอยู่ที่บริเวณหน้าถ้ำนะครับ
จู่เนี่ยเครื่องสูบน้ำก็เสียและใช้การไม่ได้ทันที

เจ้าหน้าที่กรมอุทยานมาแจ้งข้อมูลนะครับว่า
น้ำป่าเนี่ยที่ไหลมาจากสรรเขาดอยผาหมี
ได้ไหลเข้าท่วมจุดเนินนมสาวและจุดอื่นๆในถ้ำหลวง

ซึ่งคนที่รับชมข้อมูลนี้ก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ
แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยข้อมูลการกู้ชีพและส่งกลับของผบ.ศูนย์นั้นก็
ถือว่าเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้อง
และเป็นการตัดสินใจที่เหมาะสมในช่วงเวลามากที่สุดครับ
ส่วนพระเอกสำคัญของงานนี้ไม่พูดถึงคงไม่ได้ครับ
ก็คือนายณรงค์ศักดิ์โอสถธนากรในฐานะผู้บัญชาการศูนย์อำนวยการร่วมสอร.
เขายอมรับครับว่านี่เป็นภารกิจที่คนทั้งโลก
ให้ความสนใจแล้วก็เป็นภารกิจที่ยาก
จนทั้งโลกนั้นสนใจที่จะเข้ามาส่งกำลังพลทำการช่วยเหลือ
และหลังจากนี้ครับจะยกภารกิจการช่วยเหลือน้องๆทีมหมูป่านี้
ให้เป็นโมเดลสำคัญในการกู้ชีพที่มีความยากมากๆ
จนต่างชาติเนี่ยยกให้ภารกิจนี้เป็นภารกิจที่ยากระดับที่สิบครับ
คุณผู้ชมครับแม้ว่าภารกิจในวันนี้จะเสร็จสิ้น

แต่อย่าลืมว่าสิ่งหนึ่งที่จะคงต้องทำต่อไปหลังจากนี้
คือการฟื้นฟูธรรมชาติโดยเฉพาะที่ถ้ำหลวงนะครับ
ให้กลับมาเป็นที่ที่น่าท่องเที่ยวอีกครั้งหนึ่ง
และอีกหนึ่งเรื่องนะครับที่สำคัญผมอยากให้คุณผู้ชม
ติดตามหน้าจอทางไทยรัฐทีวีแบบนี้ไปตลอดทั้งวันนะครับ

ที่โรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์นะครับ
ที่นั่นก็จะมีแถลงอาการล่าสุดของน้องๆและโค้ชเอกนะครับ
ในขณะเดียวกันเนี่ยในช่วงเย็นวันนี้ที่อบตโป่งผานะครับ
ก็จะมีการแถลงข่าวโดยนายณรงค์ศักดิ์เนี่ยผบ.ศูนย์สอร.
เขาจะออกมาเปิดเผยข้อมูลการช่วยเหลือ
เพียงพอสำหรับการที่จะเปิดเผยข้อมูลได้นะครับ
และนี่ก็คือบรรยากาศและนี่ก็คือความคืบหน้าที่บริเวณถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนณัฐพงษ์เรียบสันเทียข่าวไทยรัฐทีวีรายงานครับ